มวยคู่แรกเราเปิดหัวดูเหลือเกินครับครับผม
ฝ่ายแดงก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี้ยว
ด้วยเวลา สอง นาที ห้าสิบเก้า วินาทีครับ
โอ้โหเล่นเอาคู่ชกให้เด้งหน้าเด้งหลังเลยนะ
เอาเอาไปเลย สามพัน บาทครับกากกาวซีเมนจระเข้เขียวนะครับ
อะคุณคนมอบไม่ชื่อคุณสาไปถามมาแล้ว น่ารักไหม เอ้าส่วนคู่ต่อไป ครับ

เป็นเกมแห่งการชิงไหวชิงพลิบนะครับมวยฝีมือ
ปะทะมวยฝีมือครับมุมแดงที่สดเหลือเกินนะครับ

ทองหนึ่งบาททำได้ไม่ได้ติดตามวิทยา
ฝ่ายแดงไอ้เขี้ยมพันโหดแดนอีสาน

จับตีโยนเข่าดับวิญญาณ
เขาคือยอดภูหลวงหัวโลงน้ำแข็ง

ซ้ายมหาโหดหมัดยาสลบโป้งเดียวหลับ
แดนพิชิตเอกบางไทร

ฝ่ายแดงยอดภูหลวงหัวลงน้ำแข็ง
ชื่อไม้กิ่งปฐุมอายุสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดสาแก้ว
ชกมาแล้ว ห้าสิบหก ครั้ง ชนะ สี่สิบสี่ แพ้ แปด เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนก้องธรณีเล็กต่อหลักสองที่เวทีมวยราชดำเนิน
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินแดนพิชิตเอกบางไทรชื่อพิเชษปรินลำ
อายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ชกมาแล้ว ห้าสิบ ครั้ง ชนะ สามสิบห้า แพ้ สิบสาม เสมอ สอง ครั้ง
เอาละครับมุมแดงก็มี คุณสมชายมิตซูนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับยอดภูหลวงครับ
ในอดีตก็มีภูหลวง ครับเป็นน้องชายของพี่สมชายเนี่ยนะครับ
ภูหลวงเกตนครชนนะครับนักมวยชื่อดังก็ตั้งชื่อให้ยอดภูหลวงนี่แหละ
ขณะที่น้ำเงินนี่ก็สายเลือดดีนะครับเป็นลูกชายของอดีตนักมวยเก่าครับ

วันนี้ก็มีลูกชายของพี่เอกบางไซนะครับ
ครับส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ ร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับ
ไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้ติดตามยกที่หนึ่งครับ
ไปบนเวทีนะครับกางเกงสีแดงยอดภูหลวงหัวลงน้ำแข็งมวยจากจังหวัดสระแก้ว
แดนพิชิตเอกบางไซน้ำเงินมวยจากบุรีรัมย์จังหวัดติดกันเลย
ข้ามตะพยามานี่ถึงเลยนะครับเกงสีแดงนี่สูงกว่าเห็นเลย
ยอดภูหลวงกางเกงสีน้ำเงินแดนพิชิตมวยของประธานเอกบังไส
วันนี้ต้องแม่ขอบคุณบรรดาพี่น้องแฟนมวยหูนะมากันเพียบเลยนะ
ทีมใหญ่ๆโต๊ะเรทเยอะๆใหญ่ๆนี่หมูสะพานใหม่โตบางบอนอึ่งอุบล
นี่แหละครับกับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
ต้องขอบคุณนะครับบรรดาพี่น้องแฟนมวยหูนะครับ
ที่มาอยู่ที่เวทีมวยสตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่งในวันนี้นะครับ

อยู่นะ เดี๋ยว แฟนมวยจำไม่ได้ เอาดิ
คู่นี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับไม่แพ้ใครเลย
คู่นี้เปิดมานี่ดุกว่าคู่ที่แล้วอีกนะคู่นี้
มาใส่เลยนะเกงสีแดงนี่สูงกว่า
ของฝ่ายแดงแล้วมันน่ารักเหลือเกินแล้วไม่แพ้

โดยเฉพาะฝ่ายน้ำเงินนี่ประธานเอกบางไซนะ

วันนี้คุมทีมมาเลยลูกชายดูแล

แล้วก็อนันต์เมฆสวรรค์บนเวทีนะครับ

ไม่ต้องห่วง
การออกคู่มวยมาแต่ละคู่ของยี่ห้อยอดมวยไทยรัฐนี่

ที่ทีมงานเนี่ยนะว่าแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไง
ไม่ได้ต่อยที่ยอดมวยไทยรัฐตรงนี้นะครับ
นี่แหละครับทุกวันเสาร์ครับติดตามกันได้นะครับยอดมวยไทยรัฐบ่ายสองโมง
น้ำเงินแดนพิชิตนี่รอจังหวะสองนะครับอากาศที่กางเกงสีแดง
ยอดภูหลวงหัวลงน้ำแข็งนี่เกรงยกแรกนี่จ้องจะเดินขวาเข่าอย่างเดียวเลย
วางขวานำไปก่อน แม่ศึกยอดมวยไทยรัฐเวทีแห่งนี้นี่เรื่องหมัดเรื่องศอกนี่อันตรายมากนะท่านผู้ชม
ไปล้อเล่นนิดเดียวนี่หล่นหลับมาเยอะแล้ว
ดูรูปร่างโครงสร้างของฝ่ายแดงมันน่ารักเหลือเกินนะ

ไม่รู้จักคำว่าแพ้ครับรายนี้ วันนี้ มี ทองฉีดมาสองบาทจากคุ้งลงน้ำแข็งนะ เอา เขียนเขียนไม่เป็นเลยนะแพ้เนี่ ย โอ้
คงลงน้ำแข็งบอกชนะเอาทองไปสองบาทนี่คือยอดภูหลวง
ได้น้ำแข็งฟรีกินอีกหนึ่งปีด้วย
แข็งนี่เอาไปเลยกินฟรีก็กินฟรี
กินฟรีตลอดสอดศอกสั้นสวยเลยครับ
แต่ว่าพูดถึงชื่อเสียงการผ่านมวยในฝ่ายน้ำเงินจะได้เปรียบนะ

เปิดเกมด้วยถ้ากางเกงสีแดงวันนี้ถ้าถอยนิดเดียวนี่แพ้เลยนะพี่ป่าต้องเปิดเกมแบบนี้นะ
สนุกแน่นอนครับโอ้โห ซ้ายแลกขวาสวยด้วยทีขวานำเนี่ย

เน้นเน้นแล้วตีถ้าเน้นได้อย่างนี้แล้วเป็นเรื่องได้นะครับ

น้ำเงินแดนพิชิตนี่ไล่แขนไม่ให้ขึ้นบนด้วยนะครับหมดยกที่
ครับภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกแรกครับ
ฝ่ายแดงนี่ยอดภูหลวงเกียรตินครโทน
เป็นฝ่ายเดินเข้าหาหัวแข้งซ้ายเข้าไปครับ
โอ้โหนี่หัวแข้งขวาเข้าไปทางแดนพิชิตก็
ต่อยหมัดโอ้โหเข้าเต็มใบหน้าเลยครับ

เอาละครับช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางตามต่อยกสองครับ
ยกที่สองเริ่มขึ้นแล้วนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับร้อยเอกสมบูรณ์

แดง ยอดภูหลวงหัวลงน้ำแข็งเปิดเกมอีกแล้วนะครับ
สไตล์มวยเข่าอยู่แล้วน้ำเงินนี่รอจังหวะสอง
โดยเฉพาะตีนซ้ายวันนี้เตรียมมาดีเลยนี่
พูดปุ๊บมาเลยครับตีนซ้ายอันตรายมาก
กางเกงสีแดงนี่ต้องฝ่าแข้งซ้ายไปให้ได้นะครับถ้าจะประกบในตี
เอาละครับเกมเริ่มสนุกครับ

อยู่กันเพียบเลยในเวทีนะครับในเวลานี้นะครับ
คู่นี้ก็เรียกว่าน่ารักคลอด
เอาละครับเกมตอนนี้สนุกแน่นอนครับ
บนเวทีแข้งขวาคอยสาดตลอดโอ้เจอซ้ายคืนนะครับ
ซ้ายธรรมชาติด้วยนะครับน้ำเงิน

กางเกงสีแดงมันนี่พยายามจะโล้นะครับโล้แล้วหักล้ม
เหลี่ยมยังได้อยู่นะครับยกที่สองเท่านั้นเอง
น้ำเงินนี่ต้องป้องกันไม่ให้แดงเลื้อยขึ้นคอด้วยนะครับ
บอกแล้วว่าบรรดาพี่น้องแฟนมวยที่ชอบความถูกต้อง
ที่ตรงนี้ครับหนึ่งกรรมการราชดำเนินเชื่อถือสูงมาก
ผู้จัดครับบอกว่ายี่ห้อของวันทรงชัยไปที่ไหน
แฟนมวยก็ตามไปที่นั่นครับเอาละครับ
ตอนนี้เกม เริ่มสนุกครับ ขยับนี่ยกสองเองนะครับ
เดินเข้าหาแข้งซ้ายเตะโต้โต้คืน

ถ้ากาดไม่รัดกลุ่มนี่ต้องระวังเลยนะครับ
ตีนซ้ายกับหมัดนี่ โดนมาแล้วทั้งสองชนิดเลยนะครับ
หมัดก็โดนตีนซ้ายก็โดนก้านคอด้วยต้องระวัง

มุทะลุหน่อยนี่กางเกงสีแดงโดนสับสอกเข้าไปอีกแล้ว
ไม่ให้เลื้อยขึ้นคอด้วยน้ำเงินเก๋าด้วย

จับในเวทีมวยตอนนี้คึกคักมาก
เหลี่ยมตัวนี่เห็นเลยนะครับอยู่ที่น้ำเงิน

มาเตะส่งมุมเลยนะครับเม็ดนี้
ลูกนี้เจอชาร์จเข้าไปซุปเปอร์ชาร์จเลย
เหลืออีกหนึ่งนาทีครับในปลายยกที่สอง
มวยสายเลือดด้วยนะแดงเนี่ย มันมันมัน
ตื่นเต้นมากอาวุธใส่กันไม่มีจุดแล้วครับ
มัดซ้าย รับต่อยไปหมัดซ้าย

รับทองสองบาทนะครับถ้าชนะในวันนี้

ลูกแบบนี้ต้องระวังเลยนะครับ

หูออกกุณฑรหรือหูขาสั้น

แต่ถ้าแดงเข้าในไม่ได้นี่เหนื่อยเลยนะครับ

เข้าหาเตะตัดล้มทั้งยืนครับแหลมพิชิตนี่สับศอกโอ้โหหน้าสะบัดเลยยอดภูหลวงโดนเข้าไปนี้

ยอดภูหลวงเกี่ยวขาได้ดันแทงไว้คามุมเลย
โอ้โหหลักฐานคามุมเลยพี่ชัย

ได้กลิ่นนิดหน่อยเอ้า

ไปบนเวทีนะครับยกที่สามเริ่มขึ้นแล้ว

ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกเกมเปิดเร็วด้วย

เกงสีแดงเดินเดินแบบมุทะลุด้วย

เกมครับมวยจากจังหวัดสระแก้วแดงน้ำเงินบุรีรัมย์เนี่ยเตะซ้าย

เหลือเกินข้างบนโอ้โหยิ่งมันเลยนะ

เป็นฝ่ายเปิดเกมครับยอดภูหลวง

วางแข้งขวาได้แล้วคว้าคอประกบ

จังหวะสองป้อไว้ก่อนครับตั้ง จับบนด้วย
พี่ปะไม่ให้แดงตีอะนี่ไง
แต่วันนี้รุ่นน้องนี่นะ ฝ่ายแดงนี่ถือ

เตะแข้งซ้ายเตะหลุดเจอซ้ายคืนเต็มเต็ม ซ้าย

เข่าอย่างเดียวเลยนะแม่โหนไว้เลยเรียบร้อย
ว่ายังไงครับมีอะไรเกิดขึ้นไหมไม่มี
จังหวะมันติดพันอยู่
ยับซ้ายนี่ไง บอกแล้วครับต้องระวังตีน
ซ้ายนี่โดนสับศอกอีกแล้ว แดงเกาะในแล้วโหน มันขึ้นบน
ไม่ได้อะพี่ป่าตัวใหญ่มัน
จับบนไม่ได้ จับเสียเปรียบ จับเสียเปรียบ

ครับวันนี้ มีรางวัลทองสองบาทกับยอดภูหลวง

พลิกลูกนี้ ตัด ลูกนี้ลูกนี้ไม่รวม ค่าตัวนะครับ
เสียรูปเสียทรงเสียคะแนนหรือเปล่าต้องถามกรร
ใช่เดี๋ยวหมดยกห้าถามให้

คาไว้แก้ไม่ตกแล้วตอนนี้ยุ่ง

แม่ขยับด้วยความมั่นใจเลยนะ

ขวาก่อนต้องมีขวาก่อนขวาขวาหลุดก็โดน
ซ้ายจับในเอาแล้วเกม แม่ตัวใหญ่
ยอดภูหลวงนี่มันจับบนไม่ได้
พอจับบนไม่ได้โดนข้างบนคล้องเลยครับโดนตัวเล็กคอ
มีอะไรเกิดขึ้นไหมบนเวที
เหตุการณ์ ขยับ เดินสองครั้ง แล้วสองครั้งแล้

กาดเกมสีแดงเดินแบ่งมูธรุด้วย

เดินต่อนะเกมยังไม่จบ
เอา บ้าง เอาบ้างเอา คืนบ้างเอาคืนบ้าง คืน ทันควันเลยเอาแล้วดิ
ทันควันทันควันเปิดเกมต่อ โต้ซ้าย
จับใน จับได้แล้วตีได้เปล่าต่อเนื่องไหมต้องลากออกมาครับ
ต้องลากออกมา โอ้เกมมาถึงตรงนี้แล้วมันตื่นเต้นเร้าใจจริงๆครับ แข้งซ้ายยัง ยากเลยพี่ปาก

ยอมหยุดนะครับเกมของยอดภูหลวง แม

หยุดจริงๆครับนี่ทุ่งลง ไม่ได้ครับ
โหนไม่ออก

ได้ดีพลิกไปเรื่อยพลิกเหลี่ยมไปเรื่อยครับ
ครับหมดยกสาม ภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สามที่ผ่าน

ขวาโยนเข่า ทางแดนพิชิตนี่

ดึงตัวหลบ หัวแข้งซ้ายเข้าไปโอ้โห เกี่ยวปลายคางเหมือนกัน

ชวนทะเลาะตลอดครับถึงตัวถึงตัว

โอ้โห นี่หักล้มแต่ตัวเองเสียหลักครับ

เดี๋ยวดูเร่งมากนี่หัวเทียนจะบอดหรือเปล่า

นี่บอกท่านผู้ชมเลยว่าหาผู้ชนะไม่ได้ครับ

ต้องเปิดเกมต่อครับยอดภูหลวงแดง

ตีนซ้ายถีบขวายันโอ้เข้าไม่ติดเลย

เกมบนเวทีเห็นไหมเราไม่ได้อวดดี

นี่คือยอดมวยไทยรัฐครับ

โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน

มาแลกซ้ายนะครับในกางเกงสีแดง

เสียเปรียบทุกที จับบนไม่ได้ครับ
แต่ตัวใหญ่ แม่วันนี้มีทองสองบาทจากป๋าคุณหลวงแข็งไม่รู้มันเอาพละกำลังมาจากไหน นะ แข็งแรงเหลือเกินนะ เจ้ายอดภูหลวงอ่าดูแข้งขวาสาด เจอซ้ายคืน เอาเจออ้อเจอศอก ผวาเหมือนกันนะครับเจอศอกเข้าไปนี่ เอ อ เป็น มวยเป็น มวยน่ารักมากเลยนะ เนี่ยอย่างที่บอกแล้วครับถ้ากาดอยู่อย่างนั้นนะต้องระวังเลยนะครับ ลงตีนซ้าย ตีนซ้ายมาเนี่ยสับศอกเข้าไป อ่า เอา ถ้าเร่งเยอะๆในฟิวขาดเป็นเรื่องได้
ดีเหลือเกินนะ แม่ทำเขาเยอะๆๆโดนหักแบบนี้ไม่ดีเหมือนกันนะน้ำเงินนะพิชิต ขยับมวยจากบุรีรัมย์ซ้ายซ้ายนี่แม่นจริงๆ

ระวังลูกหัก เร่งของยอดภูหลวง
เจอบ้างเจอโอ้ยเสียหายเหมือนกันนะครับ

โอ้โหสุดมันสุดมันจริงๆ
นี่แหละครับบอกแล้วไม่อวดดีแต่มีของดีอวดบนเวที
ดูครับ กับยอดมวยไทยรัฐ
โอ้โหพลิกกันไปพลิกกันมา

อะไรจะเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้ครับยังไม่จบเกม
ไปโดนจังหวะหักเมื่อสักครู่เข้าไป
โดนตีนซ้ายทำท่าจะแก้ไม่ตกครับยิ่งแก้ยิ่งยุ่งหรือเปล่า
เหลือในอย่างเดียวแล้วตอนนี้ต้องลากออกมาครับ

นี่คือสุดหลวงสุดยอดความมันของยอดมวยไทยรัฐครับ
โอ้โหดุเดือดจริงครับคุณผู้ชม

หักลูกนี้เสียหายเสียรูปเสียทรงเสียคะแนนหรือเปล่า

ไปโดนลูกนี้ซะเยอะเลยนะครับไปโดนตีนซ้ายพอก่อในแล้วโดนหักเนี่ย
ไปโดนเข้าไป สองสาม จังหวะครับเสียลูกเสียเหลี่ยม นี่คือความสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชม กับมวยคู่ที่สองวัน
ชุดมวยเล็กชุดน่ารักของสายงานวันทรงชัย ต้องเดินต่อเลยนะครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วแดงเกาะเกาะแบบ

นี่เองนะ พอหยุดเดินก็เรียบร้อยพอพอเดินช้าก็ตีนซ้ายไงพี่ปาก ซ้ายซ้ายเนี่ย รับเยอะเลย ไม่พลาดเลย
โห รับเละเลยยกนี้ ยก เดียวเลยพี่ปะ โอ้ โห ปลายยกสามทำท่าภาษาจีนไหวน้ำเงินบอกเบอร์ยห้ ยกนี้มามันแม่กิน
ไม่ลงแล้วนะ เดินด้วยความมั่นใจเกินไปหรือเปล่ายอดภูหลวง ทองสองบาทหรือเปล่า ไม่โดนตีนซ้ายแล้วหยุดเลยนะพี่ เล็งไปเลยนะทองสองบาท

หมดยกสี่
ครับภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สี่ที่ผ่านมา
ยอดภูหลวงนี่เดินเข้าหาปั้มตีเข่าใน
โดนแดนพิชิตสับศอก

ยอดภูหลวงก็ไม่ท้อเดินเข้าหา
แดนพิชิตก็พยายามปั้มตีเข่า
หักเหลี่ยมโอ้โหเสียหลักไปนิดนึงครับ
ยอดภูหลวง
ยอดภูหลวงปั้มตีเข่าเข้าลำตัว
แดนพิชิตเนี่ยมีเหลี่ยมมีดักมี ขาขัดครับ
หักยอดภูหลวงเสียหลักล้มลงไปนอนครับ ครับ
ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายมีเวลาอีกสามนาทีสำหรับมวยทั้งคู่นะครับ
ยกนี่แม่เบียดกันไปเบียดกันมา
ยกสี่โอ้โหโดนถีบลูกนี้แทบจะไม่เอาเลยครับ

มัดอย่างเดียวแล้ว ของยอดภูหลวงแล้วมีความมั่นใจสูง ระยะการคุมเกมการยืนระยะต่างๆดูจะเป็นรอง โอ้โห
พอตั้งหลักไล่แขนได้ในยกสามเท่านั้นเองครับกางเกงสี แดง ไปเลย เวลา นี้สิ่งที่เหลือเท่านั้นคือหมัดพระเจ้าเท่านั้น

โอ้เป็นเกมที่สุดยอดอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม
แม่ยกสี่ยกเดียวท่านผู้ชมครับจุดเปลี่ยนของเกม
กางเกงสีแดงครับเดินเข้าไปแล้วไปโดนแข้งซ้าย สามสี่ แข้ง

เดินเข้าไปหลวมเลยพอหลวมก็ โดนสำเร็จโทษไป อ่าแต่ว่า
เรื่องของหมัดมวยเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ

งครามยังไม่เลิกยังจะไปไปไปไม่ไปนับศพไม่ได้นะ
อ่านหนังสือยังไม่จบเล่มนี่อย่าเพิ่งไปสรุปอะประมาณนั้น

แบบนี้มานี่น้ำเงินเกาะในแล้ว

คู่เปิดหัวก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี้ยว
โตโยต้าระยองไปในยกที่สามอันนี้เป็นคู่ที่สองยกสุดท้าย

มาดูแล้วนี่ต้องบอกว่า

อย่าไปมองแบเบอร์มองโบไม่ได้นะ

เป็นอื่นตลอด โอ้โหตลอดตลอด
เพราะฉะนั้นถึงแม้การจัดมวย สี่สิบ ปีที่ผ่านมาของโปรโมเตอร์ทรงชัยเนี่ยเป็นที่ยอมรับของแฟนมวย ยุติธรรม นี่ความยุติธรรมยึด
เป็นหลักเลยทางด้านโปรโมเตอร์ทรงชัยเพราะฉะนั้นเขามีรายการใหญ่อีกนัด
วันที่ สามสิบเอ็ด นี้นะครับ

ต่อสองปอนด์ให้กับไอ้เจ้าไอ้ไอ้ธนนชัยนะต่อสองปอนด์ให้กับแสงมณี

เท้าฝั่งโขงยังบลูมวยไทย

กับโอโลโน่เมืองศรีมานี่จีนชกกับฝรั่งเลย

กกรรมนาศปิดท้ายธีรเดช
ศิษย์พลโทสุพศกับปืนทีเด็ดเก้า

เก้า ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
และจัดกิจกรรมไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์

กับการโคจรมาพบกันในรอบ สิบเจ็ด ปี
ระหว่างทีมชาติไทยปะทะเกาหลีใต้

หน้าสนามสุพัชลาศัยเข้าร่วมงาน
ได้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับ

ถึงแม้จะแพ้เสียเปรียบ

เกมการชก
ในวันนี้ของยอดภูหลวงก็ถือว่าใช้ได้นะ

จังหวะยกสี่ไปหลงตีนซ้าย
ระบบระบบหายใจต่าง
มันยังไม่มั่นคงเท่าไหร่

จังหวะตั้งในได้ตั้งหลักเข่าได้
ก็ไปเลยครับสบายๆ
เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบพลิกล็อกนะครับ

ลงน้ำแข็งไป เดี๋ยว ก็เรียกว่าสามยกเป็นรองอะ
ยกไปลองเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ